เปิดแล้วเอก็ควรจะสงบบ้างได้แล้วนะฮะ มัน คือกรณียังไงคะตอนนี้ เรื่องราว
อันนี้ยายเปิ้ลไอลินก่อนยายเปิ้ล

เปิ้ลไอรินของเราเนี่ย ไปร่วมด้วย
โพสต์ข้อความถึงปารีนาไกรคุบ
ซึ่งเป็นดราม่าเรื่องเดียวกับบุ๋มปนัดดาเลย
ท่านเปิ้ลมาเอากับเขาบ้าง
เอากับเขาบ้างแม่เอ๋เห็นปุ๊บล่าสุดปารีนา
ถึง เปิ้ลไอรินคนเดียว นี่รูปใคร
เปิ้ลจะอ่านไหมมันยาวการถูกต่อว่าอย่างมีเหตุผล
เป็นสิ่งที่ปารีนาสนใจ จึงขอแจ้งให้เข้าใจว่า
วันนี้ปารีนาโดนปลอมเฟสเยอะนางว่านางโดนปลอมเฟสเยอะ
และนี่คือเฟสเดียวของปรินาไม่มีเพจไม่มีเฟสอื่น
ส่วนการแคปหน้าจอเฟสปลอมแล้วแชร์ไปในโลกโซเชียล
อันนั้นไม่เป็นโอ้นางพูดเยอะเหมือนกันนะฮะเสพข้อมูลด้วยวิจารณญาณ
เห็นเปิ้ลฝากถึงสอสอว่าทำไมชอบโชว์นม
เหมือนว่างเนอะนะฮะทำไมชอบโชว์นมชอบเซ็กซี่
แล้วยังมายุ่งกับการละเมิดทางเพศ
ปารีนาไม่เคยโพสต์ข้อความใดว่าไม่ให้คนเซ็กซี่โชว์นม
ยุ่งกับการละเมิดทางเพศคนละเรื่องกันแล้ว
จึงขอย้ำว่าผู้หญิงที่มีอีกค่ะแฮชแท็กมาอีก
แฮสแท็กชอบโชว์ยิ่งกว่านมก็สามารถยุ่งเรื่องละเมิดการเพศได้
ส่วนเรื่องที่เปิ้ลประสบปัญหาในวัยเด็กพอทราบแล้วรู้สึกสงสาร
เพราะคุณไนเปิ้ลเขาบอกเขาโดนละเมิดทางเพศด้วย
โดนญาติญาติเขาอะแล้วเมื่อนางบอกนางมีปมของนางอยู่
เอ๋สงสาร นางบอกเอ๋ เอ๋สงสารตัวเองก่อนนะคนด่าเอ๋เยอะเยอะ นะอ่านแล้ว
สสปารีนาทราบแล้วรู้สึกสงสารจับหัวใจนางว่านะครับ แล้วมั่นใจว่า
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องส่งกำลังใจให้เปิ้ลไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่เข้าข้างผู้หญิง
แต่เวลาคนพูดผิดไม่ยอมรับจากเรื่องข่มขืนพอข่มขืนเป็นอาญาก็เป็นเรื่องคุกคาม
พอคุกคามเป็นอาญาแล้วก็ไปเรื่องคุกคามทางเพศซึ่งไปได้เรื่อยแต่ต้องดูที่เริ่มต้น
มันเกิดจากแค่คนนึงพูดผิดอีกคนนึงนะฮะบอกว่าเป็นดาราพูดอะไรต้องระวังจนบานปลาย
ส่วนประเด็นรสนิยมไม่ขัดกันอยู่แล้วเพราะเปิ้ลเองก็เป็นดาราดังนั่นนะฮะ
ประชาชนให้ความสนใจเยอะเล่นหนังหลายเรื่องก็จะบทเซ็กซี่แต่เพื่อนก็พูดถูกอีกนั่นแหละ
เอ๋เอ๋เขียนยาวมากนี่เอ๋เขียนใช่ไหมเธอนางพิมพ์เองใช่ไหม นางว่างเหรอนะฮะในความรู้สึกที่แบ่งแยก
เพราะที่นี่คือประเทศไทยสมัยหน้าจะมีใครเลือกเอ๋หรือเปล่าวะเนี่ย
เอาแม่เขาบอกท้าลงเลยนะคุณแม่ไปลงไหมล่ะ อคุณแม่ก็ออกจากอ่า ฉะเชิงเทราแล้วคุณแม่ไปสู้ เอ
บ้า ประเด็นประเด็นประเด็นเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆคือนางนางเขียนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นสิทธิส่วนบุคคลต้องยอมรับสภาพ สรุปประเด็นคืออะไรวะเนี่ย ฉันอ่านจนจบ
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยตอบว่าดารานมโตท่านใดวะเอพูด เออเพราะดารานมโตส่วนใหญ่เขาไม่ใช่นางสาวไทย
สุดท้าย มารีนาเขาปากมาบอกอีก แฮชแท็ก
ค้าปากตลาดหรือเปล่าแม่ก็เหมือนแบบฟิลแบบว่าเป็นแม่ค้าไง
เออนางก็เขียนนี่ไง นะ ทำไมต้องปลาสด
สุดท้ายดิฉันก็เหมือนผู้หญิงทุกคน
ต่อต้านการคุกคามทางเพศอยู่แล้ว
แต่ปัญหาคือวันนี้กฎหมายอาจไม่ครอบคลุม
เพราะมีปัญหาเยอะจึงไม่สามารถ
เอ๋เขียนยาวมากฉันอ่านเหนื่อยนะครับ
ไม่สามารถเขียนให้ครอบคลุมและเป็นธรรมในทางปฏิบัติ
ผู้หญิงเองก็ควรปฏิบัติให้เป็นเหยื่อลอกของอาชญากรรม
ไม่ควรทำตัวเป็นเหยื่อรอกของอาชญากรรม
เพราะสังคมไม่ใช่โลกในอุดมคติ
การทำตัวล่อแหลมคือภัยต่อตนเอง
สรุปค่ะฟังสรุปไหมคะ ทุกคนอ่านมาเกือบสิบนาที เอออะลองดิ
ฟังสรุปนะคะ ดิฉันสนับสนุนการต่อต้านการคุกคามทางเพศค่ะ ว่า
เหมือนผู้หญิงทุกคนแต่วันนี้หากมีผู้รู้ไม่จริงนั่น
ไปนู่นอีก ไปนู่นอีกและประสบการณ์น้อยเอ
บอกเอ๋ประสบการณ์เยอะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเยอะ
หมายถึงเชียร์พี่เปิ้ล ไม่หรอกปัญหาคืออะไรมึงก็บ้าจริงมึงเอาอะไรมาให้ฉันอ่านเกือบสิบนาทีเนี่ย
นี่ไงคือคุณเปิ้ลเขาไป support ไม่ใช่คุณเอ๋คุณบุ๋ม support คุณเอ๋เหรอ แล้วแล้วไงอะไปแล้วแล้วคือ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล บุ๋มปนัดดา พี่เปิ้ลเหรอ ไปหน้าเป็นไง
ก็เหมือนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แบบมาแบบ ไปแขวะเขา

เลย ยาวแล้ว ได้เท่านี้ เดิมทีมีคู่กรณีสองคน
แต่ยังตีไม่จบมันยังมวยไม่ถูกคู่

เขาจะกล้าแบบมาฉะกันไหมแม่คุณแม่แบบเหมือน
พูดความจริงแบบมาเจอกันเลยอะไรอย่างนี้

แล้วก็มีข่าวหลุดมาว่าส่งอะไรคนไปไก่เกลี่ย
พี่พี่บุ๋พี่บุ๋บอกว่าไม่มีจริงนะ

บุ๋มก็บอกเองไม่ใช่สิบหกนะพักการเมืองอะ
มียี่สิบพักการเมืองติดต่อเข้าไปนะ

พลังประชารัฐติดต่อไปหรือเปล่า อืม พี่บุ๋มว่าไง ติดต่อบุ๋มไปหรือเปล่า
บุ๋มก็บอกว่ายี่สิบพักการเมืองอะ
แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพักการเมืองเยอะที่สุดในประเทศไทย
ในโลก อืมก็

มวยถูกคู่เอาอย่างนี้ดูเพื่อความบันเทิง
ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิง จริง

ไม่ดูก็ได้เดี๋ยวรอรอมันดำสรุป